ส่วนคลิปนี้ค่ะคนโพสต์เขาถามชาวเน็ตค่ะ
ว่าเหตุการณ์แบบนี้ตำรวจทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
มีตำรวจบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปทะเลาะกับคนที่อยู่ในบ้าน
แล้วก็จับผู้ชายคนนึงเขาเมานะอยู่ในบ้านหลังเนี้ย
แล้วก็จับล็อกคอกดลงไปที่พื้นอะไรแบบนี้ค่ะ

เนี่ยค่ะคนโพสต์เขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้
แล้วเขาก็ถามว่าถามผู้รู้หน่อย
การที่ตำรวจทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
มุมหนึ่งก็บอกว่าโอ๊ยตำรวจทำเกินไปไหมไปตั้งหลายนาย
ผู้ชายแค่คนเดียวอยู่ในบ้านแล้วต้องกดกันรุนแรงขนาดนั้น

เขาถึงต้องทำขนาดนี้
ทีนี้ค่ะมีคนไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้
เขาบอกว่าผมคือตำรวจอ้วนในคลิป
มีอะไรสงสัยถามได้แล้วก็อธิบายเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ผู้ก่อเหตุนำถังดับเพลิงฉีดเข้าไปในร้านค้าชุมชน
ที่เขาไม่ให้เซ็นเบียร์แล้วหนีมาดื่มเบียร์กับเพื่อนต่อ
ร้านค้าก็เสียหายตำรวจพยายามจะนำตัวผู้ก่อเหตุมาคุย
แต่ถูกท้าทายให้เข้าไปจับตอนนั้นผู้ก่อเหตุอ้างว่ามีปืน
การจะเข้าไปทำงานกับบุคคลที่ไม่ให้ความร่วมมือด้วยดี
ก็ต้องใช้มาตรการแบบนี้ขออภัยถ้าทำให้แตกตื่น
เคสนี้แม่ของผู้ก่อเหตุยอมชดใช้ค่าเสียหายและทำความสะอาดแล้ว
ตำรวจอ้วนเขาบอกค่ะว่าเขาเป็นคนในคลิป
แต่ถ้าดูวิธีการล็อกตัวแล้วเขาก็มียุทธวิธีในการเข้าจับกลุ่ม
เขามีท่าของเขาใช่ไหมคือเป็นท่าที่แบบ กดลงแล้วก็เอามือ
ดึงแขนขึ้นอะไรแบบ ไพ่หลังไว้เนี่ยเห็นไหมปุ๊บเนี่ย อันนี้ล็อกอยู่เลย
ทีนี้ค่ะเราก็เลยให้นักข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มไปที่บ้านโคกธมตำบลโคกยางอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
ไปเจอกับนางบุญฉลาดพวงสดแม่ค้าร้านขายของชำมาค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยในดำคนที่ถูกตำรวจจับในคลิปอะค่ะ
ไปขอซื้อเบียร์ที่ร้านแต่ในดำบอกว่าขอเซ็นไว้ก่อนได้ไหมอะ
ไม่มีเงินจ่าย นางบุญฉลาดก็เลยบอกว่าไม่ได้ปฏิเสธไป
เพราะว่ารอบเช้าก็เซ็นไปทีนึงแล้วนี่จะมาเซ็นอีก
อันนี้คือกล้องวงจรปิดที่ร้าน ค่ะแต่ในดำบอกว่างั้นจ่ายเงินก็ได้
นางบุญฉลาดก็เลยบอกว่างั้นรอก่อนเดี๋ยวขายของให้เด็กนักเรียนก่อน
เด็กเข้าไปแข่งกีฬามาซื้อของพร้อมกันหลายคนตามคลิปภาพค่ะ
แต่ในดำอะเมาไงเมาอยู่แล้วไงเนี่ยเนี่ยอารวาสอารวาสอย่างนี้
ไง ใช่ทำลายข้าวของในร้าน แล้วเด็กเต็มเลยน่ะ
ผักเผือกอะไรเขากระจายไปหมดนะคะแล้วเอาถังดับเพลิง
นี่ทุ่มลงกับพื้น เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โห
เด็กนักเรียนเต็มไปหมดเห็นป่ะ เขาก็แบบตกใจกันนะคะ นี่ไปเตะบอลมาเนี่ย
ที่ต้องแจ้งตำรวจเพราะกลัวว่าเมาขนาดนี้
กลัวว่าจะไปทำร้ายร่างกายคนอื่นเขา
ถึงเซ็นแค่นี้ไม่ได้ซื้อก็ไม่ให้ได้บอกเดี๋ยวก่อนบอกอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจ่ายให้นักเรียนก่อนซื้อ
คิดตังค์ให้นักเรียนเสร็จก่อนเองจะเอาไปกินทำไมนักเรียนมาบ้านยายนี
นี่ไม่ให้กินเหล้าหรอกพูดอย่างเงี้ย ทีนี้เขาจับนี่เฟี่ยงเลย
ผักเผือกหมดหน้าบ้านมันก็ตกใจอะเด็กก็ยืนอยู่เต็มตรงเนี้ย
เปิ้ลก็เลยพอยิงมาเปิ้ลก็ครูแตงอะไรอยู่ในนี้ซื้อของให้ลูกชายแกเนอะ
ก็พากันออกหลังหลังร้าน ฉันก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยเลย ตกใจว่า
เงินก็อยู่ตรงเนี้ยเต็มเงินก็ไม่ได้ไปไหน แล้วสภาพของร้านนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เป็นคลิปอย่างที่ท่านเห็นก็คือพอเขาแจ้งความตำรวจ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบ นะที่เกิดเหตุแล้วก็ตามไป
ตามตัวนายดำเพราะว่าต้องมารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำเอาไว้
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ในคลิป
ซึ่งคนที่วิพากษ์วิจารณ์ตำรวจเนี่ย ต้องไปเห็นคลิปที่ร้าน ใช่
ซึ่งตำรวจเขาบอกว่าก็เนี่ยบอกว่ามีปืนด้วย
ผมก็ต้องใช้ยุทธวิธีในการจับแบบนี้
นายบุญนางบุญฉลอมสอนดอกผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ส่วนตัวคิดว่าตำรวจทำหน้าที่ตามปกตินะและไม่ได้เกินกว่าเหตุ
เนื่องจากกลุ่มที่ก่อเหตุทั้งหมดล้วนแต่เมากร่าง
ทำให้ตำรวจต้องทำแบบนี้ เขาก็ไม่ให้คนชื่อดำออกมา เพราะคนชื่อดำวันนั้นเขาก็พูดจา พูดง่ายๆก็คือพูดจาแบบยั่วยั่วเจ้าหน้าที่เหมือนกันอะ เออมีอาวุธมีอะไรอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่เขา
ทำตามหน้าที่ของเขาแต่นี่ในเมื่อตำรวจเขาก็คุยแล้วไม่ฟังเขาในเมื่อเขาเป็นผู้มาระงับเหตุไม่ฟังเขาเขาก็ต้องใช้เสียงดังนิดนึงค่ะช่างนิดนึง
เพื่อนของเขาน่ะเหมือนมากันไว้ไม่ให้เพื่อนออกมานะคะ
เหล้าเข้าปากอะคือทุกคนจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้

เมาจนที่ตัวเองไม่รู้ว่าเพื่อนมาทำอะไรแต่
แต่ตัวเองก็ยังปกป้องเพื่อนนะคะ
เพราะว่าเพื่อนอีกคนนึงมามาเซ็นเหล้ามาซื้อเหล้าให้ไป
ตัวเองรอกินอยู่ที่กลุ่มนะคะ
ในดำนี่ไม่รู้อายุเท่าไหร่นะแต่ดูจากคลิปเนี่ยอายุไม่ใช่น้อยแน่

เดี๋ยวดูว่าเขาจะบอกว่าลูกชายเขาเป็นยังไงนะ
แม่ของในดำที่บอกกับ ผู้สื่อข่าวของเรานะ

วันเกิดเหตุลูกชายไปซื้อเหล้า ก็แค่ขอเซ็นไว้ก่อนทางร้านไม่ให้
แล้วก็มาด่าว่าลูกชายของเธอ
ลูกชายก็เลยทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ประกอบกับลูกชายก็มีอาการทางสมองไม่ค่อยดี
เนื่องจากถูกรถชนมาก่อนก็เลยอาจแสดงอาการออกไป
เพราะว่าสมองไม่ค่อยดี

ก็เลยทำอะไรที่แบบไม่เหมาะสมออกไป ได้ยินแต่เขาบอกว่าด่ากันเนอะ มันมีเงินสามร้อยไปซื้อแต่ก่อนเขาเซ็นถ้าเขาไม่ให้เซ็นเอาผมซื้อได้ไหมเขาไม่ให้
มันก็เลยเอาไอ้อันนี้ฉีดนู่นเลยมันก็เดินมามันขอโทษใจมันก็ชั่ววูบเนอะสมองมันก็ไม่ค่อยดีด้วย
รถมันชนมันเนอะ มันเกือบตาย เต แต่ไม่ได้เอาไอ้ใบรับรองแพทย์มาจากกรุงเทพเนาะ สองครั้งแล้ว เกือบจะตาย
ถ้าแม่รู้ว่าลูกชายมีอาการแบบนี้
ก็ต้องไม่ปล่อยไปกินเหล้าสมเรเทเมาอะ ค่ะ

จริงแล้วคุณแม่ของในดำต้องขอบคุณเจ้าของร้านขายของชำนะคะ

ไม่งั้นถ้ายอมให้เซ็นนะ กินอีกกินอีกกินเบียร์หนักเข้าหนักเข้าจะยิ่งก่อเหตุร้ายกว่านี้นะเขาเห็น
เมาอยู่แล้วด้วยไงเซ็นไปแล้วด้วยรอบนึงไง

ก็เขาไม่ขายก็คุณเมาขนาดนั้นแล้วอะ

ชั้นภัยบูลสารวัตรสถานีตำรวจภูทรธม.
ก็ชี้แจงว่าจากการรายงานของตำรวจที่เข้าไประงับเหตุเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็พยายามจะนำตัวในดำที่เข้าไปหลบอยู่ในบ้านเพื่อนเนี่ย
มาคุยมาคุยกับทางร้านขายของชำแต่กลุ่มเพื่อนของในดำก็มาขวาง
แล้วก็มาท้าทายตำรวจอีกให้เข้าไปจับแล้วก็มาอ้างว่ามีปืนอีก
ตำรวจก็เลยต้องทำแบบในคลิปนี่แหละค่ะ อยากจะให้ประชาชนเข้าใจตำรวจด้วยครับ
สุดท้ายเหตุการณ์นี้ก็จบด้วยดีนะคะตกลงกันได้
แม่ของในดำก็ต้องไปชดใช้ค่าเสียหายให้กับในดำที่ไปทำร้านเขาวุ่นวายเละขนาดนั้นนะคะ
เจ้าของร้านก็ไม่ติดใจดำเนินคดีอะไรเพราะว่าในดำก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
ดูสิแม่ก็ต้องไปช่วยจ่ายเงินชดใช้เขาอะไรแบบนี้